คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เป็นกรณีพิพาทเกิดขึ้นระหว่างชาวบ้าน

โดยมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งได้ติดป้ายร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าได้เอารถกระบะไปจอดทิ้งไว้เป็นรถกระบะของกลางของตัวเองนั่นแหละครับ
ที่สพเมืองนครสวรรค์ถึงเวลาคดีเสร็จเรียบร้อยไปขอรถคืน
เหลือแต่โครงเหล็กเครื่องยนต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในรถนั้นหายไปหมดแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันทางฝั่งของตำรวจก็งัดหลักฐานลายมือชื่อของเจ้าของรถมายืนยัน
ว่าตำรวจได้ส่งมอบรถคืนให้กับเจ้าของอย่างสมบูรณ์ถูกต้องครบถ้วนทุกอย่างแล้ว
ข้อเท็จจริงและเงื่อนงำในเรื่องนี้เป็นอย่างไร ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือเสียงจากสองสามีภรรยาที่ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์
หลังรถกระบะของเขาที่จอดไว้ถูกชำแหละเหลือแต่ซาก เมื่อเห็นสภาพรถแล้วทั้งสองคนตัดสินใจเขียนป้ายประท้วง
แล้วไปติดไว้ข้างรถพร้อมข้อความว่ารถคันนี้เป็นรถของกลางที่อยู่สภ.เมืองนครสวรรค์หายไปจากโรงพัก
รื่องกับเกียร์หายไปหมดแต่เมื่อสอบถามตำรวจกลับเงียบ
ทั้งคู่เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่าย้อนไปเมื่อสามปีก่อน
ได้ไปประมูลรถกระบะที่เกิดอุบัติเหตุมาจากบริษัทแห่งหนึ่งเพื่อนำมาซ่อมขาย
ต่อมานายมานพชื่นอยู่ติดต่อขอซื้อ โดยจ่ายเงินบางส่วน พร้อมนัดชำระส่วนที่เหลือในเดือนถัดไป
แต่เมื่อถึงกำหนดกลับไม่นำเงินส่วนที่เหลือมาชำระ จึงได้ติดต่อให้ตำรวจไปยึด
เพื่อให้นายมานพมาชำระหนี้ที่เหลือและได้จอดรถไว้ที่นั่น
ต่อมานายมานพได้ติดต่อพร้อมจะนำเงินส่วนที่เหลือมาให้
จึงนัดกันไปตกลงที่สถานีตำรวจ

เมื่อถามตำรวจก็บ่ายเบียง
ร้อยเวรเขาโทรมาหาผมให้มาคุยกัน

ถามคนซื้อว่ามีเงินให้ผมครบไหม
เพราะผมมีพร้อมเล่มให้ใช่ไหม
ทีนี้คนซื้อไม่มีเงินให้ผม

เขาจะมาจ่ายเงินส่วนที่เหลือแล้ว

นายมณพไปดูไปถามร้อยเวรว่า
รถอยู่ไหนร้อยเวรเขาบอกว่า
ไม่รู้ลองไปถามดู

จากรถไปนั้นมันเหลือสภาพนี้

รถคันดังกล่าวไม่ใช่รถของกลาง
เพราะนายสมพงศ์ได้แจ้งให้ตำรวจไปช่วยยึดรถ

เพื่อรอคู่กรณีมาจ่ายเงินคืนให้ครบ
จนตำรวจมีการปรับพื้นที่บริเวณนั้น

ส่วนนายมานพคู่กรณีจะนำรถไปชำแหละ
หรือทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ที่เขาสามารถทำได้

ดำเนินคดีกับพนักงานของร้านยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่

ก็มาดูว่าคุณเอารถมาจำนำจริงหรือเปล่า

แต่พนักงานเนี่ยฉลาดโกง
ฐานลูกค้าเก่าๆเนี่ยเอามาเอามาทำอ่านี่ครับนี่ตัวคุณอำนวยเขาก็ไม่พอใจ รถคันนี้ไม่ใช่รถของกลาง

เขารับกันไว้ไปแล้วตั้งแต่วันที่หกธันวาปีหกศูนย์

รองผู้กำกับการสอบสวนยอมรับเรื่องนี้ทำให้ตำรวจนครสวรรค์เสียหายมาก
อยากให้ทั้งสองคนเข้ามาเจรจา
เพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งและเสื่อมเสียชื่อเสียงไปมากกว่านี้
และทิ้งท้ายว่าตำรวจพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน